บอกเลยนะคะหายใจหาคอไม่ค่อยสะดวกจริง

แล้วก็มีอีกหลายพื้นที่ในประเทศไทยด้วยนะคะ
อย่างนี้จะหายใจเข้าก็ลำบากหายใจออกก็ไม่ได้เหมือนกันคุณ

ตรงนี้บอกเลยนะคะว่าร้อนตัวกันหมดเลยนะคะ

คือไม่ได้บอกว่าเป็นปัญหาแบบชิวอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ
ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะต้องดูแลตัวเองกันหน่อย
ทุกคนค่ะโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงตอนนี้ก็ตื่นตัวกัน
โดยเฉพาะคุณแม่ลุกฮือกันเลยกับปัญหามลพิษทางอากาศ
รุมร้าวคนกรุงอย่างพวกเราหนักหน่วงจริง
ล่าสุดค่ะบรรดาแม่พร้อมใจกันออกมาแสดงความคิดความเห็นถึงปัญหา
แล้วก็ผลกระทบของฝุ่นพิษเนี่ยที่ทำเอาเด็กแล้วก็ลูกหลานของเขาต้องหยุดโรงเรียนค่ะ
แล้วก็แฮสแท็กทวงคืนลมหายใจให้ลูกหลานค่ะ
เริ่มกันที่แม่แรกก่อนนะคะแม่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นี่เลยค่ะ
หน้ากากอนามัยมาพร้อมคุณสามีและน้องเป่าเป่าค่ะ
เดียวกันนะคะกับคุณแม่แอนอลิชาค่ะ
เป็นห่วงลูกสาวน้องริชาอยู่เหมือนกัน
ก่อนหน้านี้เนี่ยเด็กแบบนี้จะไม่สบายบ่อยนะคุณ
ลูกเขาก็ไม่สบายด้วยด้วยว่าฝุ่นอะไรมันเยอะขึ้น
รวมไปถึงคุณแม่โอปอลค่ะนี่นะคะป้องกันอย่างหนักเลยค่ะ
ให้น้องอลินน้องอลันนะคะใส่แมสไปโรงเรียน
แล้วก็ต้องห้ามแหละห้ามลูกวิ่งเล่นกลางแจ้ง
แม้ว่าเด็กจะอยากวิ่งกันทักแค่ไหนนะคุณ
แต่ที่หนักที่สุดค่ะอารมณ์มันมีจริงนะคะคุณแม่ลิเดีย
ถึงขั้นโพสต์ว่านี่เรามาถึงยุคที่ต้องใส่หน้ากากอนามัยกันแล้วเหรอ
มันเหมือนกลายเป็นแบบว่าอะไรนะเครื่องประดับชิ้นหนึ่ง
ที่ต้องติดตัวกันไปก่อนออกจากบ้านแล้วด้วยนะคะ
ปิดท้ายกันกับคุณแม่นุ้ยสุจิราค่ะ
เปิดโรงเรียนอินเตอร์เด็กนักเรียนในความดูแลเนี่ยเพียบเลยจริงนะ
จากห่วงลูกแล้วค่ะก็ยังห่วงเด็กนักเรียนคนอื่นด้วย
ล่าสุดคุณดูคลิปรถคันหน้านี้นะคะ
เป็นภาพรถกระบะสีขาวค่ะปล่อยควันดำใช่ไหม
แคปชั่นว่าห้ามคุณเขาทีค่ะป้ายแดงทำไมควันดำแม่ไม่เข้าใจ
เออจริงเพิ่งป้ายแดงสดเลยนะ
เอาเป็นว่าใครที่เห็นจุดไหนที่ดูเหมือนว่าจะเป็น

เป็นหูเป็นตากันหน่อยก่อนที่เราจะไม่มีอากาศดีจะหายใจนะคุณผู้ชมนะ
สำคัญไปกว่านั้นก็ถ้าใครไม่ช่วยเราก็ต้องช่วยตัวเองป้องกันตัวเอง

ดูแลตัวเองกันก่อนค่ะกว่าที่ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเราจะโปรยน้ำฝนกันเสร็จนะคะ